ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนกรุงเทพตื่นตัวมาก
เราไม่ได้เลือกผู้ว่ากรุงเทพมาเก้าปี

ปีแล้วก็ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้

ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อยู่ที่คุณผู้ชมที่มีสิทธิ์มีเสียงเป็นคนกรุงเทพ
ติดตามในส่องสนามผู้ว่ามหานครครับ
มาส่องสนามผู้ว่ามหานครกันหน่อย

กิจกรรมนี้ครับจัดขึ้นที่ลานคนเมืองสารวการกรุงเทพมหานคร
นายขจิตชัชวานิชประหลัดกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยคณะบริหารของกรุงเทพมหานคร

ร่วมกันเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
และผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับ
เพื่อเป็นการแสดงพลังความพร้อมของกรุงเทพในการจัดการเลือกตั้ง
ให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปอย่างโปร่งสายยุติธรรม
เพราะว่าแน่นอนนะฮะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้เลือกกันมานาน
แล้วก็จะชี้ชะตาว่าชีวิตคนกรุงเทพจะพัฒนาจะได้รับการแก้ไข
อย่างที่หวังใจและควรจะเป็นหรือเปล่า
โดยคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปล่อยขบวนรณรงค์ไปทั่วกรุงเทพมหานครครับ
ท่านประหลัดบอกแบบนี้ตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าคนกรุงเทพตื่นตัว
และอยากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าคนกรุงเทพไม่ได้เลือกผู้ว่ากรุงเทพมานานเก้าปี
ส่วนเรื่องของทุจริตขายสิทธิ์ขายเสียงตอนนี้ท่านบอกว่า
ยังไม่ได้มีรายงานความผิดปกติใด นะครับอืม
ขณะที่นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตเองก็ได้กล่าวว่ามีการกล่าวนำการปฏิญาณตนการปฏิบัติหน้าที่ของกรกต
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ว่าเจ้าหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งทุกอย่าง
ต้องสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมแล้วก็ชอบด้วยกฎหมาย
รวมทั้งจะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ไปใช้สิทธิ์คำนึงถึงประโยชน์ของคนกรุงเทพมากที่สุดนั่นเองนะครับ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดระหว่างนี้เราเห็นปัญหาอะไรในกรุงเทพมหานคร
สะท้อนหน่อยค่ะถ่ายคลิปมาก็ได้ถ่ายภาพนิ่งมาก็ได้
หรือว่าจะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวพิมพ์ข้อความมาได้เลยค่ะ
อย่าลืมแฮชแท็กตัวใหญ่ๆนี้นะคะแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร
อย่างน้อยผู้สมัครทั้งหลายพอไปอ่านแฮชแท็กไปอ่านแคปชั่นดู
จะได้รู้ว่ามีปัญหาอะไรที่ชาวกรุงเขาสะท้อนมาแล้วจะได้ไปแก้ไขได้นะคะ

ใช่ค่ะ นี่คือจัดตารางไว้เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบสอง พฤษภาต้องไม่ไปไหน
ตื่นเช้ามานี่ไปครูหาเลือกก่อนเลย
แล้วก็ติดตามบรรยากาศการรายงานสดบรรยากาศการเลือกตั้งการนับคะแนนได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐ